อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากคืออย่างนี้

เขาไปซื้อทุเรียนมาจากตลาดนะ

กลับมาบ้านเนี่ยเอามาผ่าดูก็โอ้โห
ทุเรียนอยู่ข้างในอีกลูกหนึ่งเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ ทุเรียนซ้อนทุเรียน มันเป็นไปได้เหรอ

ทุเรียนเนี่ยถูกผ่าครึ่งออกมาคือตอนแรกเขาควรจะผ่านิดเดียวนะ
แล้วก็อยากดูว่าเอ๊ะทำไมโผล่มาผ่าออกมายังมีหนามอยู่
ก็เลยผ่าครึ่งออกมาเลยแล้วก็พบเนี่ยเป็นทุเรียนสีทองเลย
สีเหลืองเลยอะอยู่ข้างในอีกลูกนึงเล็กอย่างนี้ค่ะครับ
สาวคนนี้เขาคือคนใช้เฟซบุ๊กนะแล้วเขาก็มาโพสต์ภาพเอาไว้ในกลุ่มของกินอุตรดิษฐ์
แล้วก็โพสต์เล่าบอกว่าเธอไปซื้อทุเรียนลูกนี้มาจากตลาด
ในจังหวัดอุตรดิษฐ์แม่ค้าบอกว่าเป็นทุเรียนบ้านห้วยต้า
อยู่ที่อำเภอท่าปลาก็ซื้อมาสี่ลูกนะคะ
ราคาสี่ลูกนะ สามร้อยสิบบาท อ่าราคาปกติแหละ อืม เฮ้ยก็ไม่แพง
กลับมาถึงบ้านพอผ่าลูกแรกเฮ้ยแจ็คพอร์ตเลย
เขาบอกอย่างงี้นี่ลูกแรกนะที่ผ่าอืม
ถือว่าได้กำไรเพราะว่าเอ๊ะเหมือนจะมีทุเรียนอยู่ข้างในอีกลูก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ผ่าออกมาแล้วเอ้า
ยังไงล่ะคุณ มันกินไม่ได้หรอกนะคุณทุเรียนแบบนี้
ข้างในมันไม่มีเนื้อแล้วแหละเพราะมันเป็นทุเรียนซ้อนทุเรียนนะคะ
เขาก็เลยแซวว่าข้างในมีทุเรียนอีกลูกนึงเขียนคอมเมนต์ติดตลกเอาไว้บอกว่า
เอาเอาแป้งมาไหม เอามาทาเอามาโรย เอามาทำไมอะ
แล้วจุดทูปตาม ก็เป็นความเชื่อคือชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายมุมมอง
พูดในมุมของวิทยาศาสตร์ก่อน เขาก็มองว่าทุเรียนลูกนี้น่าจะเกิดจากความผิดปกติ ยังไง
ในการเจริญเติบโตของผลทุเรียนซึ่งมันก็เป็นไปได้
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้เจอกันบ่อยถูกไหม
แต่ในมุมของความเชื่อ ก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็มาถาม
บางคนก็บอกว่าเออช่วยนับหน่อย นับหนาม โอ้โห ไม่ไหว นับว่า ว่า โอ้โหมันเยอะ
นับเจ็ดนิ้วพลูนพอดีบางคนก็บอกเอาแบบง่ายเลย
บอกว่าทุเรียนหนึ่งลูกปอกได้อีกหนึ่งลูกเท่ากับ

เออนั่นแหละเขาบอกแค่นี้แหละดิฉันก็งงเหมือนกัน

บอกเลยว่าซื้อมาสี่ลูกแล้วก็หารจำนวนน้ำหนักกับจำนวนลูกออกมาได้
อันนี้เขาเป็นแม่ค้าหรืออะไรคะอาหารขนาดนั้น คิดละเอียด
เอาอย่างนี้ดิฉันเคยได้ยินดิฉันเคยได้ยินว่าความเชื่อมันมี
เรื่องเกี่ยวกับว่าทุเรียนที่มันมีลูกอยู่ข้างใน
เขาเชื่อว่ามันเป็นแบบถ้าใครมีแล้วจะโชคดี

เหมือนมะละกอที่มีลูกมะละกอซ้อนอยู่ข้างใน
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกรางวัลไง
เขาบอกคุณอาจจะโชคดีคุณอาจจะโชคดีด้านอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อของใครของมันอันนี้ไม่ว่ากัน เล่าสู่กันฟัง ว่า ก็กินลูกอื่น หรือไม่ก็ไปซื้ออะไรนะที่ที่ที่ปอกแล้วอะ เออแบบเวลาคุณไปเอ๊ะคุณไปปะ ใครไป เออ ค่ะ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งเลย กินไม่ได้ ว่า ค่ะ ไม่ได้ไป อันนี้จะพูดเพื่ออะไร ซื้อแบบปอกแล้วก็ได้จะได้ไม่ ลำบากในการปอก ค่ะเออ